สวัสดีครับทุกผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้คุยกันเรื่องฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหน่อยนะครับ
ฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง จะเปิดสนามกันตามเวลาในบ้านเราเนี่ย ยี่สิบ พฤศจิกายน ห้าทุ่มกาตาร์เป็นเจ้าภาพ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าคนไทยจะได้ดูถ่ายทอดสดหรือเปล่านะฮะ
กกทบอกว่าเมื่อวานนี้กสทช อนุมัติงบมาให้ซื้อลิขสิทธิ์ ให้มาหกร้อยล้าน
ต้องหาอีกพันล้าน แน่นอนว่าเรื่องนี้เนี่ยมันมีคำถามอยู่ว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเกิด
ลักษณะเกี่ยวกับโอ้โหไม่มีคนซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกมาถ่ายทอดสดให้คนไทยได้ดู
มีปัญหาเรื่องกฎของกสทชหรือบางคนก็บอกเอ้า ก็ทางเราก็ไม่ได้อยากดูแล้วไปเอางบ
มาซื้อลิขสิทธิ์จะใช้งบของภาครัฐมันจะเหมาะหรือไม่เหมาะอย่างไร ทางฝั่งของคนดู
เขาก็อยากดูนั่นแหละท่านผู้ชมครับวันนี้คุยกันเรื่องนี้หน่อยนะฮะเพราะว่าก่อนหน้านี้
มีกลุ่มนักวิชาการด้านวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชน ท่านก็รวมตัวกันแล้วก็ออกมา
อธิบายแล้วก็ไม่เห็นด้วยถ้ากสทชจะอนุมัติงบตรงนี้มาซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลก
รอบสุดท้าย เดี๋ยวจะคุยกับผู้ว่ากกทคุยกับเลขาธิการกสทชด้วยส่วนแขกรับเชิญ
ที่อยู่กับผมในรายการในวันนี้นะครับสองท่านนะครับ ท่านแรกนะฮะรองศาสตราจารย์ดรปรีดาอัครจันทโชติ
นะครับท่านเป็นคณะบดีคณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย อีกท่านหนึ่งทุกท่านรู้จัก
ดีแน่ผู้ประกาศข่าวกีฬาของไทยรัฐทีวีเป็นคอลัมนิสต์เป็นกูรูฟุตบอลด้วยนะฮะ
คุณเจวรปัตรอรุณภักดีครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ คุยกัน ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เรื่องฟุตบอลโลกรอบสุดท้าย คอบอลกันทั้งนั้นเลยด้วยเมื่อกี้นั่งคุยกันอยู่ ไม่รู้จะได้ดู ครับ ใช่ใช่ครับ
หรือเปล่า อาจารย์เอาอย่างนี้ก่อนในในกลุ่มของนักวิชาการที่รวมตัวกันแล้วออกมาแถลง
ครับ เอ่อเดี๋ยวอย่างนี้เอาอย่างนี้ก่อนว่าก่อนอื่นเนี่ย ตรงนี้เรามองยังไงฮะอาจารย์
ต้องต้องแยกประเด็นก่อนนะครับระหว่างเรื่องคนไทยควรได้
ดูฟุตบอลโลกหรือเปล่านะครับอันนั้นประเด็นหนึ่งกับอีก
เรื่องหนึ่งคือกศธชควรเอาเงินตรงนี้มาสนับสนุนหรือเปล่า
อีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะผมไม่อยากให้คนเข้าใจว่า
เราไม่สนับสนุนให้คนไทยได้ดูบอลโลกนะครับ เอ่อในเรื่อง
แรกเนี่ยคนไทยควรได้ดูบอลโลกหรือเปล่าผมคิดว่าควรอย่าง
ที่อย่างที่ตะกี้คุณภาคภูมิก็บอกว่าเราก็คอบอลอย่างนั้น
เราก็อยากดูนะครับแต่ทีนี้ในประเด็นที่ว่าแล้วควรจะใช้
เงินตรงนี้สนับสนุนหรือเปล่าเนี่ยนะครับผมคิดว่าตรงนี้เป็น
ประเด็นที่ทำให้เราออกมาเคลื่อนไหวเราออกมาออกแถลงการ
นะครับในการคัดค้านด้วยเหตุที่ว่ามันไม่ได้เป็นไปตาม
วัตถุประสงค์ของกองทุนกทปสที่สนับสนุนนะครับ ทีนี้ ครับ
ที่ถ้าถามว่าแล้วจากที่เมื่อวานที่ทางกศธชเนี่ย
ที่สุดแล้วอนุมัติงบหกร้อยล้านผมคิดว่ามันมีประเด็นที่
สังคมควรจะตั้งคำถามอยู่อย่างน้อย สองสาม เรื่อง
นะครับอย่างแรกก็คือ ประเด็นนี้เนี่ยนะยังมันก็ผิดวัตถุ
ประสงค์อยู่ดีถึงแม้ว่าทางกสทชจะออกมาอธิบายว่า
เป็นไปตามวัตถุประสงค์ของของกองทุนซึ่งผมคิดว่ายังไง
มันมันก็ไม่ได้เป็นตามนั้นแล้วจะมีปัญหาในเรื่องการ
ตีความต่อไปด้วยนะครับนั่นประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สอง
ก็คือ แล้ว ไอ้เอาหลักคิดมาจากไหนในการบอกว่าอนุมัติหก
ร้อยล้านบาทเขาขอมา หนึ่งพันหกร้อย ให้หกร้อยนะฮะหลักคิดมัน
มาจากไหนทำไมถึงเป็นหกร้อยนะแต่แต่ผมคิดว่าไอ้ไอ้
ประเด็นแรกนี่สำคัญที่สุดนะครับเรื่องหลักการเรื่องวัตถุ
ประสงค์เนี่ยมันไม่ตรงแต่เราก็ชวนให้สงสัยต่อว่าไอ้หก
ร้อยล้านเนี่ยใช้อะไรคิด นะประเด็นที่สามที่ตามมา อืม
ก็คือแล้วถ้าในเมื่อเงินกองทุนมันหายไปหกร้อยล้าน
เนี่ยมันกระทบต่ออะไรบ้างแน่นอนมันมีมันมีนโย
บายมีแผนงานมีโครงการมีกิจกรรมต่างๆซึ่งมันอยู่
ในแผนที่บางโครงการเข้าใจว่าก็ได้รับการอนุมัติไป
แล้วหรือบางโครงการอยู่ในระหว่างรอการพิจารณาทีนี้
อยู่ดีกองทุนเงินเงินกองทุนหายไปหกร้อยล้านมัน
จะกระทบอะไรต่อกองทุนหรือหรือโครงการแผนงานเหล่านี้
บ้างผมคิดว่าประเด็นเหล่านี้เนี่ยทางกสทชต้องออกมา
อธิบาย อาจารย์เอาเอาตรงนี้ก่อนกทปสเนี่ยเป็นกองทุน
วิจัยและพัฒนา ของกสทชเขา เพื่อให้เกิด ครับ ครับใช่ครับ
ความทั่วถึงเท่าเทียมของผู้ที่เป็นผู้ที่จะต้องอ่า
ของกศธชครับไอ้ไอ้กองทุนตรงเนี้ยเขาเอาเงินเอางบ
พูดง่ายๆก็คือรายได้จากการให้ใช้คลื่นความถี่
ที่ภาคเอกชนประมูลคลื่นความถี่ไปใช้ในกิจการต่างๆ
ไม่ว่าจะทีวีไม่ว่าจะโทรคมนาคม ต่าง อ่า

ครับ แล้ว ก็เขาจะเขาก็จะมีเกณฑ์ของเขาว่าตัดเงินกี่เปอร์เซ็นต์เข้ามาใน กองทุนเขา ก็เอาครับ
ก็จะเป็นกองทุนตรงนี้ ซึ่งทางกลุ่มนักวิชาการที่อาจารย์ร่วมกับบรรดาเพื่อนๆนักวิชาการเนี่ย ใช่ครับ
มองว่างบตรงนี้เงินกองทุนตรงนี้มันควรเอาไปใช้ตรงอื่นไม่ใช่เอามาใช้เพื่อซื้อ
คือตอนนั้นเนี่ยคือภาคเอกชนเขาก็ซื้อไปแล้วก็แน่นอนเขาก็ต้องหวังไปทำกำไรถูกไหมครับ
ก็ไปรับชมผ่านทางอาจจะเป็นเคเบิ้ลของเขาเลยก็ว่าไปก็เป็นบ่อรับสมาชิกไป
ซึ่งทุกคนก็รับรู้รับทราบในช่วงเวลาที่ตอนนั้นเนี่ยถ้าผมจะให้ผิดเนี่ยมันเหลือเวลาไม่ถึงหนึ่งปี
แต่ว่ามันยังมีระยะเวลาในการที่จะโปรโมทแล้วก็ทำการตลาดสำหรับการหาเงินคืนหลังจากที่เขาไปซื้อมา
แต่สุดท้ายเนี่ยมันก็มีในช่วงที่ฟุตบอลถ่ายไปแล้วไอ้กฎนี้แหละ must have มันก็ทำให้ภาครัฐ ไปช่วยเงินส่วนหนึ่ง
ซึ่งตอนนั้นค่าลิขสิทธิ์ยังไม่เปิดเผยนั่นคือปมสำคัญที่ทำให้มัสแฮปมันก็เหมือนกับกลายเป็นว่ามันกลับมารัดคอตัวเอง
ภาครัฐก็เลยต้องแบกรับกับเรื่องนี้เพราะว่าเอกชนไม่อยากจะลงทุนแล้วครับ
เพราะลงทุนไปปุ๊บเนี่ยเขาไม่สามารถที่จะมีสิทธิ์มีเสียงในการที่จะหาเงินคืนแบบแบบเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ได้
เกม โอลิมปิก เอเชียนเกม แล้ว เอเชียนเกม แล้วก็อาเซียนพาราเกม ก็ในส่วนที่มันเป็นส่วนเนี่ยแหละของนักกีฬาคนพิการ
อย่างแล้วไปบวกหนึ่งคือฟุตบอลโลก ถ้าใคร ได้ลิขสิทธิ์มาแล้วนำมาถ่ายทอดสด นี่แหละปัญหา
หรือมาถ่ายทอดในประเทศไทยก็แล้วแต่กสทชบอกว่าต้องผ่านฟรีทีวีด้วย เพื่อให้คนไทยได้ดูอย่างทั่วถึงและเท่าเทียม ใช่ครับ ทุกนัด หกสิบสี่
นัดอะอืมอ่าทีนี้ทีนี้พอไม่มีเอกชนซื้อมาเลยเพราะถ้าเขาซื้อมาเขาทำการตลาดอย่างนี้ไม่ได้ใช่ไหม ใช่
ใช่ครับเพราะตอนนี้ค่าลิขสิทธิ์เนี่ยมันจากในช่วงที่เอาย้อนไปตอนทศภาคทำก็ได้นะครับมันประมาณสองสามร้อยล้าน
วันนี้มันมันพุ่งขึ้นมาเป็นห้าเท่าแล้วก็ค่าลิขสิทธิ์เราที่อาจารย์ได้พูดหรือว่าคุณภาคภูมิได้พูดเนี่ยมันตกประมาณสัก หนึ่งพันหกร้อย ล้าน
ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย กว่าๆมันจะมีค่าผสมภาษีด้วยที่มันจะทำให้ตัวเลขมันสูง ผมไปดูค่าลิขสิทธิ์เนี้ยเราจะเท่ากับพวกชาติที่ไปฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายนะครับ
ยกตัวอย่างเช่นสเปนที่ไป หรือแม้แต่บางชาติที่ไปฟุตบอลโลกที่กำลังจะแข่งกันเนี่ย
ในสิบวันเนี่ยค่าลิขสิทธิ์เขาก็ไม่แพงเท่าเรา
และเช่นเดียวกันถ้าเราตัดมาเฉพาะในอาเซียนที่ตอนนี้เขาเริ่ม

เขารู้อยู่แล้วว่าถ่ายช่องทางไหนเงื่อนไขก็ไม่ได้เห็นต้องเหมือนกับเรา
สองพันกว่าบาทเป็นสตรีมมิ่ง คือทุกคนก็ได้ดูผมว่ามันก็เนี่ยครับ
ตัวเลขมันออกมาชัดเจนแล้วที่ออกมามันเฉลี่ยแล้วเนี่ย
เฉลี่ยมันอยู่ประมาณสองร้อยกว่าล้านถึงมันสี่ร้อยกว่าล้าน
จากตัวเลขที่สูงอย่างสิงคโปร์จะสูงหน่อย
แต่มันก็ยังไม่เท่าเราและที่สำคัญคือทุกชาติพวกนี้
ก็ยังไม่ได้ไปฟุตบอลโลกเหมือนกันแต่ราคาของเรา
มันกระโดดเข้าไปสูงเท่ากับชาติที่ไปฟุตบอลโลกแล้ว

คือถ้าถ้าจะมีฟรีทีวีช่องใดสักช่องหนึ่งไปซื้อมา
เพื่อจะมาถ่ายทอดสด ก็ไม่ได้มีปัญหา
เพราะว่าเป็นตามกฎที่กศธชบอกอยู่แล้ว

เพียงแต่ว่าเขาก็มองว่าในยุคเศรษฐกิจแบบนี้เนี่ยมันแพงเหลือเกิน

ส่วนที่ไม่ใช่ฟรีทีวีเนี่ยเขาไม่ซื้ออยู่แล้ว
เพราะถ้าเขาซื้อมาเขาต้องเอามาฉาย

เนี่ยที่ผ่านมามันกักตรงนี้แล้วกลายเป็นว่า
หลายภาคเอกชนจริงมันมีวงในเนี่ยก็มีเหมือนกัน

พยายามจะไปเดินถามลิขสิทธิ์ได้ราคามาเรียบร้อย

ทีนี้พอมันเหลือเวลาอีก

ก็เลยบอกกรกฐลองไปคุยกับกศธชสิ

ไปหาทางให้คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายหน่อย
กสทชเมื่อวานอนุมัติงบให้หกร้อยล้าน

จากที่กกทบอกไปคุยมา หนึ่งพันหกร้อย ล้าน

ที่ที่จะต้องติดตามแล้วก็แล้วก็ทำทีนี้

เราเราก็พยายามรอดูอยู่ว่า
เหตุผลที่ทางกศธชใช้ในการ พิจารณาคืออะไร

นอกจากที่พูดถึงเรื่องความเท่าเทียมความเสมอภาคเนี่ยซึ่งผมคิด
เป็นปัญหาอย่างมากถ้าจะ ตีความอย่างนั้นนะครับ นอกจากนี้เนี่ยนะครับ ไอ้เรื่อง หนึ่งพันหกร้อย มาเป็นหกร้อยเนี่ยนะครับผมคิดว่า ก็อย่างที่ว่าว่า
ว่า ราคานี้ ทำไมถึงพิจารณาที่ราคานี้นะครับ
ขออนุญาตพูดถึงเรื่องที่พูดถึงความเท่าเทียม
หรือความเสมอภาคนิดนึงแล้วกันนะครับ
เวลาเราพูดถึงความเสมอภาคหรือความเท่าเทียม
นั่นหมายความว่ามันมีความไม่เสมอภาค
หรือมันมีความไม่เท่าเทียมเกิดขึ้นอยู่นะครับ
ถึงได้ต้องมีกลไกของรัฐหรือใครก็ตามเนี่ยเข้าแทรกแซง
เพื่อส่งเสริมให้เกิดความเสมอภาคหรือความเท่าเทียมกันนะครับ
อย่างเช่นที่กสทชพูดถึงเนี่ยหรือในวัตถุประสงค์เนี่ย
พูดถึงเรื่อง ส่งเสริมเรื่องความเท่าเทียมกัน

อย่างเช่นคนที่อยู่ไกลที่เข้าไม่ถึง เทคโนโลยีนะครับ

หรือว่าผู้พิการหรือว่ากลุ่มเด็กนะครับ
หรือว่ากลุ่มชาติภัณฑ์ต่างที่เขามีข้อจำกัด
แล้วเราก็ส่งเสริมให้เขาได้มีสิทธิ์นะได้เข้าถึงสื่อ
ได้รับชมสื่อที่เหมาะกับพวกเขาเท่ากับคนอื่น
นี่คือความเสมอภาคนี่คือความเท่าเทียมกันนะครับ
ก็เคยอนุมัติโครงการที่ที่ สนองต่อวัตถุประสงค์ที่ควรจะเป็นนะครับ
อย่างเช่นถ้าเราจำกันได้ตอนสมัยที่ทีวีดิจิทัลเข้ามาใหม่ๆ
ตอนที่เราเปลี่ยนเป็นสัญญาณดิจิทัลนะครับ
ในที่ตามบ้านผู้คนเนี่ยมันยังเป็นอนาล็อกอยู่

ไม่ใช่ว่าทุกคนจะสามารถซื้อทีวีดิจิทัลได้ใช่ไหมกทปส.
ถ้าใครยังจำกันได้ ใช่ ใช่ อ่าแล้วเอาไปแลกกล่อง แลก set top box
เพื่อให้ทุกคนเนี่ยสามารถเข้าถึงทีวีดิจิทัลได้อย่างทั่วถึงนะครับ
หรืออย่างกรณีที่ กองทุนกรทปศเนี่ย
พวกนี้นี่คือการส่งเสริมให้ผู้พิการไม่ว่าจะตาบอดหรือหรือทางหู
ทางการได้ยินก็ตามเนี่ยนะครับสามารถได้รับชมโทรทัศน์ได้
ทั้งด้านภาพและเสียงแน่นอนอย่างผู้พิการทางสายตาเนี่ย
นะครับการบรรยายเสียงบรรยายภาพด้วยเสียง
นะครับไอ้อย่างเงี้ยนี่คือกิจกรรมสิ่งที่กสทชกองทุนกทปส.
ควรทำคือส่งเสริมให้กลุ่มคนผู้ด้อยโอกาสเนี่ยนะได้เข้าถึงสื่อ
ได้ได้เข้าถึงรายการต่างต่างนะครับ ซึ่งตรงนี้อาจารย์บอกว่า
อย่างถ้าวัตถุประสงค์แบบนี้เอาไปใช้อย่างเงี้ย ใช่ ใช่ ใช่
แต่ถ้าซื้อลิขสิทธิ์ฟุตบอลโลกด้วยเงินหกร้อยล้านบาท ครับ
มองว่าอย่างนี้ไม่ใช่แล้ว คำถามคือ ความอย่างที่ผมเรียนว่า
ถ้าจะสร้างให้เกิดความเท่าเทียมแปลว่ามันต้องมีความไม่เท่าเทียม
เกิดขึ้นอยู่ถูกไหมฮะทีนี้ประเด็นคือตอนเนี้ยการเอ่อ
ที่ไม่ได้ดูฟุตบอลโลกเนี่ยมันมีความไม่เท่าเทียมตรงไหน
ในเมื่อทุกคนก็ไม่ได้ดูเหมือนกัน อืม ก็อาจจะคนกลุ่มไหนก็ไม่ได้ดูเหมือนกันหมดนะ
ถูกครับ ไม่ได้ดูก็ไม่ได้ดูพร้อมกันทั้งประเทศ เราไม่ได้ซื้ออะใช่คิดอย่างนั้นครับ
เพราะฉะนั้นนี่ไม่ใช่ไม่ใช่เหตุผลที่จะบอกว่าเอ่อ
เพื่อให้คนด้อยโอกาสทางสังคมได้เข้าถึง แล้วก็อย่าลืมว่าอีกอย่างหนึ่งคือ
กสทชไม่ได้มีอำนาจในเรื่องการสนับสนุนเรื่องการการจัดหาหรือซื้อรายการ
กสทชคือองค์กรกำกับดูแล สื่อแล้วก็มีกองทุนสื่อเนี่ย
นะฮะกองทุนสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์เนี่ยในการสนับสนุนการผลิตรายการ
การผลิตนะมันมีมันมีระเบียบมีการบอกอยู่ว่าสนับสนุนการผลิตรายการ
โดยการให้ทุนบริษัทหรือเอกชนต่างๆที่ผลิตรายการที่มันไม่ได้มีมูลค่าทางเศรษฐกิจ
ง่ายก็คือรายการพวกนี้หากำไรยากเช่นพวกรายการสำหรับผู้พิการ
รายการสำหรับเด็กรายการสำหรับผู้สูงอายุอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันหาอะไร
มันหารายได้ยากก็ส่งเสริมให้ให้ทุนสนับสนุนให้บริษัทเหล่านี้
ผลิตรายการแล้วก็ออกอากาศ ครับ ครับอาจารย์เดี๋ยวผมขออนุญาตมาต่ออีกช่วง หนึ่ง
คุณเจเดี๋ยวมาคุยกันต่อนะฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะครับ
จะคุยกับผู้ว่ากกทด้วยเลขาธิการกศธชด้วย
เดี๋ยวจะได้รู้กันว่าความคืบหน้าณขณะนี้ทางกรกฐเนี่ยตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างนะฮะอีกสักครู่กลับมาครับ
เปิดปากกับภาคภูมิ
ท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาช่วงนี้นะฮะคุยกับทางเลขาธิการกสทชนะครับท่านรักษาการเลขาธิการนะครับ
ท่านไตรรัตน์วิริยะสุริกุลนะครับตอนนี้อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีครับพี่อุ๋ยครับ ครับท่านเลขาครับเมื่อวานนี้กสทช มีมติสี่ต่อสองอนุมัติงบหกร้อยล้าน
ช่วยอธิบายหรือว่าเล่าให้เราฟังหน่อยได้ไหมครับ
ว่าโดยหลักการแล้วในการอนุมัติเนี่ยพิจารณาแบบไหนอะไรยังไงครับท่าน
ครับเราจะมีการพิจารณาเป็นสองช่วงนะครับ
เรื่องนี้เราเอาเข้าไปที่คณะกรรมการบริหารกองทุนก่อนนะครับ
คณะกรรมการบริหารกองทุนก็จะดูจาก
กฎหมายก่อนว่ากฎหมายแล้วก็วัตถุประสงค์ของการใช้เงิน
ซึ่งจะตรงกับวัตถุประสงค์ของกองทุนใช่ไหมครับ
กองทุนคือกทปศใช่ไหมฮะ
ใช่ครับซึ่งพอกฎหมายเข้าปุ๊บ

งบประมาณมีเพียงพอถ้าจำเป็นจะต้องจ่ายครบ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเราก็จ่ายได้นะครับ
แล้วเรากทปศมีงบเท่าไหร่ครับท่านเลขา

ก็เหลือเงินเหลือเนี่ยประมาณสักสองสามพันล้านอยู่แล้วครับ
เงินที่ไม่ได้ถูกใช้นะครับ

หลังจากนั้นเนี่ยทางกสทชก็ส่งเข้ามาที่กสทชนะครับ
หลังจากนั้นบอร์ดท่านกสทชท่านก็จะพิจารณาว่าโอเค
ในเมื่อเข้าใจแล้วว่ากฎหมายไปได้
เงินงบประมาณมีปุ๊บเราก็มาดูว่า
นะครับ มีอะไรบ้างแล้วเราก็ดูว่าโอเค
เราก็เลยว่างั้นช่วยไปสอบถามให้อีกครั้งหนึ่ง

พอกลับมาเมื่อวานก็ปรากฏว่าก็ตัวเลขก็ยังไม่ค่อยไม่ค่อยชัดไม่ชัดเท่าไหร่
แต่ว่าท่านผู้ว่ากล้องศักดิ์ท่านบอกว่า
บอกว่าตอนนี้ต่อไปอยู่ที่ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดล้านเหรียญเนี่ย

ถ้าตัวเลขมันยังไม่คุมเคลือขนาดนี้
งั้นเราพิจารณาด้านกฎหมายก่อนดีกว่า
ก็พิจารณากฎหมายให้ไม่ช่วยครั้งหนึ่งว่าโอเค
มันเป็นไปตามกฎ must have must carry แล้วก็เป็นไปตามพรบ องค์กรจัดสรรที่ความถี่นะครับ ปี ห้าสาม ว่า ห้าสิบ มาตรา ห้าสิบสอง วงเล็บนี้ วงเล็บนี้
นะครับ ก็ทุกอย่างเช็คกฎหมายก็ไปได้ พอไปได้ปุ๊บ
ก็ plus tax เข้าไป withholding tax สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็กลายเป็น สิบหกจุดหนึ่ง สิบหกจุดหนึ่ง ก็คูณ สามสิบแปด บาทเข้าไปนะ อัตราแลกเปลี่ยนคร่าวๆ ก็ตกที่ หกร้อยสิบเอ็ด สิบหนึ่ง ล้านนะครับ หกร้อยสิบหนึ่ง ล้านครับ

ล้านน่าจะอยู่ เราก็เลยให้หกร้อยล้าน เนื่องจากว่า
เราก็ต้องดูที่งบประมาณที่เราคงเหลือเนี่ยในการที่จะรันองค์กรของเราก็คือ
เวลาทุนนะครับ เพื่อไม่ให้เกิดสภาพขาดขาดสภาพคล่อง
อย่างนั้นนะครับ ท่านท่านเลขาที่เราที่เราพิจารณาไปแล้วก็คำนวณออกมาเนี่ย
เราคิดจากยอดที่เขา จะไปต่อลองลงมาหรือว่าคิดจากยอดเต็มที่เขาแจ้งมา
คิดจากยอดที่ท่านต่อรองมาแล้วครับยี่สิบแปดแต่โอเคครับเราเข้าใจ ว่า ป้ายังไม่ นี่ ยี่สิบแปด ล้านเหรียญ
นี่นี่เป็นเงินไทยจะประมาณเท่าไหร่ฮะที่เราคิด ยี่สิบแปดล้านก็ตกประมาณพันสองร้อยกว่าล้านครับ พันสองร้อย
กว่าล้านเราก็เลยช่วยครึ่งหนึ่งก็คือช่วยหกร้อยล้าน
ครับตามตามนโยบายที่เคยช่วยตอนโอลิมปิกครับ เหมือนตอนโอลิมปิก อ่า ครับผม
แต่อย่างถ้าอย่างโอลิมปิกเนี่ย ก็ยังพอเข้าใจว่าเป็นเรื่องของกีฬาที่มีคนไทยเชียร์
คนไทยไปแข่งเราเข้าร่วมการแข่งขันแต่อย่างฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายตรงเนี้ย
กฎที่เราพิจารณาที่ท่านเลขาบอกว่าดูแล้วเข้ากฎ
เป็นกฎเรื่องไหนยังไงครับท่านครับ อ่า ผมผมเรียนพี่อุ๋ยอย่างนี้นะครับ
ครับคราวนี้ โอเคหกรายการแรกเนี่ยจะเป็นรายการที่คนไทยมีโอกาสได้เข้าไปแข่ง
รายการที่เจ็ดก็คือฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นรายการที่เป็นกีฬาของมนุษยชาติ
จริงอยู่ว่าฟุตบอลโลกเนี่ย ผู้ชายเนี่ยยังไม่เคยที่เข้าไปได้เข้าไปแข่งถูกไหมครับ
ครับ แต่ฟุตบอลโลกผู้หญิงเนี่ยไทยเคยเข้าไปแข่งแล้ว อ่าเราเคยไป
ฉะนั้นเนี่ยผมมองว่ากีฬาที่เจ็ดเนี่ยหนึ่งมันกีฬาของมนุษยชาติ
สามกีฬาที่ฟุตบอลต้องเข้าใจว่าฟุตบอลโลกผู้หญิงก็เกิดหลังจากฟุตบอลโ
ที่เราสามารถที่จะก็คือว่าผู้ที่ซื้อลิขสิทธิ์มาก็ต้องถ่ายทอดได้หมด
เสร็จแล้วเราก็มาดู must carry ว่า โอเค การที่จะถ่ายทอดเนี่ย
ก็ต้องทุกแพลตฟอร์มถูกไหมครับ แต่เนื่องจากว่าณวัน ครับ
เมื่อประมาณสักเกือบสิบปีที่แล้วเนี่ยตอนที่คณะกรรมการกสทช.
ชุดที่แล้วท่านออกประกาศสองฉบับนี้มาเนี่ยแพลตฟอร์มมันยังไม่
ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่า
มันเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่งที่ทำให้ผู้ประกอบการเอกชนเนี่ย
อ่าไม่กล้าเข้ามาลงทุน อ่า เราก็เลยจะต้องเข้าไป
ช่วยเหลือนิดนึงก่อนนะครับ คือจริงๆแล้วตามหลักเศรษฐศาสตร์เนี่ย
ถ้าภาครัฐเข้าไป intervene market อย่างนี้เนี่ย
อาจจะทำให้ไม่ดีกับตลาด เพราะว่าเอกชนไม่สามารถที่จะ
ลงทุนแล้วไปหารายได้ขึ้นมาได้แต่ ทางเราก็มองว่า

ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพเอเปกนะครับ แล้วคนมาประชุมที่เอเปก
สามสี่พันคนแล้วไม่มีบอลโลกดูในขณะที่อาเซียนอีกเก้าประเทศ
ถ้ามีบนโลกดูพี่อุ๋ยว่า มันจะยังไงครับ หมายหมายถึงยังไงฮะ
เราเราจะอายเขาอย่างนี้เหรอฮะถ้าถ้าเราไม่มีบอลโลกให้เขาดูในประเทศไทย
เราเราก็ไม่อายนะครับแต่เราก็คงแปลกนะครับ
เขามีให้ดูกันหมดแล้วเราไม่มีให้ดูนะครับแล้วก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่า
ผมไม่ค่อยแน่ใจ ในในส่วนผมผมอาจจะไม่ค่อยแปลกแต่ว่าอ่า
หรือว่าใครอาจจะมองว่าแปลกหรือว่า ก็คือว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ
ในการอนุมัติของท่านคณะกรรมการกสชคือหนึ่งเราดูกฎหมายก่อน
กฎหมายว่าถูกต้องไปได้สามารถให้ได้ อันนี้ผ่าน
ช็อตที่สองก็คือเราดูว่า งบประมาณเรามีพร้อม
ไม่ได้ทำให้ เรา ขาดสภาพคล่องในกองทุนนะครับ
แล้วเราก็ให้ในสิ่งที่จำเป็นก็เราก็ให้ได้
สามเราก็ดูมิติสังคมครับว่าการที่เราให้ไปเช่นนี้เนี่ย
มันทำให้เกิดอะไรบ้างสะท้อนอะไรมาบ้างเราก็ อนุมัติออกไปครับ
ท่านเลขาเท่าที่ฟังเนี่ยนั่นหมายความว่ากศธชเองก็ยอมรับว่า
ส่วนหนึ่งที่เป็นปัญหาแล้วเอกชนเขาไม่กล้าไปซื้อลิขสิทธิ์มาเนี่ย
เพราะกฎที่มีอยู่ของกศธช ก็อย่างที่ผมเรียนนะครับว่าเมื่อเมื่อสิบ
ประมาณที่ครั้งแรกที่ออกกฎ must have must carry เนี่ยแพลตฟอร์มมันยังไม่เยอะเท่านี้ใช่ไหมครับ
อย่างอย่างนี้เราต้องแก้ไขให้เขาไหมฮะเราจะต้องเราจะเป็นต้องแก้ไขกฎเหล่านี้ไหม
หลังจากบอลโลกครั้งนี้ผมแก้ไขแน่นอนครับคณะกรรมการท่านก็จะแก้ไขอยู่แล้วครับ
อ่า ขอบคุณนะฮะสำหรับข้อมูลนะครับ
ท่านเลขากศธชครับ ขอบพระคุณนะครับขอบพระคุณครับครับผมครับผมครับ
สวัสดีครับขอบคุณครับ ครับครับอยู่ครับสวัสดีครับ
ท่านเลขาธิการกศธชนะฮะอธิบายหลักการเรียบร้อย
ว่าหกร้อยล้านทำไมถึงเป็นหกร้อยล้านอ่า
การพิจารณาตามกฎที่มีอยู่หรือว่าการแก้ปัญหาในอนาคต
เดี๋ยวอีกสักครู่เรากลับมาคุยกันกันแล้วกันนะฮะ

เปิดปากกับภาคภูมิ กลับมาคุยกันต่อนะครับ
ได้ฟังหลักการจากทางเลขาธิการกสทชแล้ว
อาจารย์ปรีดา ทั้งเรื่องของการพิจารณาจำนวนเงิน
หรือว่าหลักการต่างอาจารย์มองแล้วเป็นยังไงครับ
ในส่วนของการพิจารณาจำนวนเงิน

แต่ว่ากลับมาที่เรื่องหลักการก็ยังยืนยัน
มันไม่ได้เป็นตามหลักการอยู่ดีถึงแม้ว่าทางท่านเลขาธิการท่านจะบอกบอกว่า
พิจารณาจากกฎหมายแล้วว่ามันทำได้
เราก็ยังยืนยันเรื่องคำว่าเสมอภาคหรือเท่าเทียม
ผมคิดว่าตรงนี้เป็นปัญหาที่เป็นปัญหาสำคัญว่า
ถ้าเราปล่อยให้ตีความอย่างนี้ว่าเป็นความเสมอภาคและเท่าเทียมได้
ต่อไปทุกสิ่งทุกอย่างมันสามารถว่าตีความว่าเป็นความเสมอภาค
เพื่อความเสมอภาคและเท่าเทียมได้ทั้งหมด
เพราะฉะนั้นต่อไปเราจะไม่มีหลักยึดอะไรนี่นี่คือสิ่งที่เป็นกังวลนะครับ

ยังดีใจที่ท่านเลขาธิการท่านท่านพูดถึงว่าปัญหามันอยู่ที่
ประเด็นก็คือปัญหามันอยู่ตรงไหนก็แก้ที่ตรงนั้นนะครับ
ในเมื่อปัญหาเนี่ยในเรื่องการซื้อลิขสิทธิ์ครั้งนี้เนี่ย
เราทราบอยู่ว่ามันไม่ใช่ว่าเอกชนเขาไม่ได้อยากซื้อ
มันไม่ใช่ว่าเขาไม่อยากซื้อแต่เพราะว่าเขาซื้อไม่ไหว
เขาซื้อไม่ไหวเพราะติดด้วยเงื่อนไขทำให้ราคามันแพง
เมื่อถ้ามองว่าเขาซื้อไม่ไหวทำไมไม่ไปแก้ที่เงื่อนไขทำให้เขาซื้อไหว
แล้วก็อย่างที่ตะกี้ท่านก็พูดเองว่าเอ่อ
จริงภาครัฐไม่ควรเข้าไปแทรกแซงการตลาดซึ่งอันนี้ถูกต้องนะครับ
ในเมื่อถ้าเราทราบว่าปัญหาอยู่ตรงที่ราคามันแพงจนทำให้เขาซื้อไม่ไหว
มันก็ควรจะแก้ที่ทำทำยังไงที่จะให้เงื่อนไขมันไม่เสียเปรียบ
ในการเจรจาและทำให้ทางภาคเอกชนเนี่ย
ทีวีดิจิทัลต่างๆเขาสามารถซื้อได้นะครับ

เดี๋ยวท่านผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย
ผู้ว่ากกทนะครับท่านอยู่กับเราที่เปิดปากกับภาคภูมิ

ท่านดรกล้องศักดิ์ยอดมณีนะครับ

ครับ สวัสดีครับ ครับท่านท่านผู้ว่าฮะตอนนี้เป็นยังไงครับ
เห็นเมื่อวานบอกหนักใจอยู่ต้องไปหาเพิ่มอีกพันล้าน ครับก็ยัง
ยังหนักใจอยู่นะครับเพราะว่าเงินที่กศธชนะครับ
กรุณาอนุมัติมาเนี่ยครับก็ ต่ำกว่าที่เราคาดหวังเอาไว้นะครับ
แต่ก็ต้องขอบคุณทางกสทชนะครับที่เห็นความสำคัญนะครับ
แต่ว่าเราก็ยังต้องทำงานอย่างหนักนะครับเพราะว่าต้องยอมรับว่ายังไม่เพียงพอนะครับ
จะต้อง ทำยังไงที่จะหาวิธีการนะครับต่อรองให้ราคาลดลงมาให้ได้นะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับเมื่อคืนนี้ผมก็ได้มีหนังสือถึงทางอินฟรอนต์นะครับ
ว่ากสทชได้อนุมัติเงินมาหกร้อยล้านนะครับแล้วก็ขอให้เขาพิจารณาในเรื่องของราคาและก็เงื่อนไขต่างๆนะครับ
ซึ่งตอนนี้ก็กำลังรอทางอินฟรอนต์ตอบกลับมาอยู่ครับ
น่าจะรอคำตอบนานไหมครับท่านครับ
เราก็คงต้องติดตามนะครับแล้วก็เดี๋ยววันนี้ถ้ายังไม่ตอบมาเนี่ย
เราก็คงต้องมีหนังสืออีกฉบับหนึ่งนะครับในการที่จะต้องเร่งรัดเพราะว่าเรามีเวลาน้อยแล้วนะครับ
เนื่องจากว่าเราต้องตัดสินใจถ้าไม่ตัดสินใจภายในวันสองวันนี้เนี่ย
กระบวนการในการจ่ายเงินต่างๆเนี่ยก็จะไม่ทันเวลานะครับ
เพราะว่าฟุตบอลโลกจะเริ่มวันที่ยี่สิบเนี่ยเรามีเวลาน้อยเต็มทีครับ
คือโดยหลักการณขณะนี้ก็คือหนึ่งรอฟังคำตอบเขาว่าเขาจะลดราคาให้ได้ไหม
ใช่ ครับ แล้วก็สองก็คือต้องรวบรวมนะครับ ใช่ไหมฮะ
เอกชนที่ยินดีที่จะ ร่วมมือกับทางภาครัฐนะครับในการที่จะทำให้คนไทยได้ดูฟุตบอลนะครับก็
พยายามที่จะประสานนะครับกับทางผู้ที่สนใจนะครับในการที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนภาครัฐครับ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
แต่ว่าสุดสุดท้ายปลายทางก็คือณขณะนี้ตัวเลขถ้าเขาไม่ลดจริงก็คือ หนึ่งพันหกร้อย ล้านใช่ไหมครับท่านครับ
ใช่ครับซึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ล้านเนี่ยครับเป็นตัวเลขที่เราต่อรองลดลงมาแล้วนะครับแต่ว่าเราก็ยังไม่ไม่เคยยอมรับในราคา หนึ่งพันหกร้อย ล้านนะครับ
ที่ที่ออกไปก็คือตัวเลขล่าสุดที่เขาลดมาให้นะครับแต่ว่าเราก็ยังต่อรองอยู่นะครับ
แล้วเราก็นำเสนอกสทชเนื่องจากว่าเป็นตัวเลขที่เขาลดให้ล่าสุดเป็นกรอบเอาไว้นะครับ
ในในในการที่จะทำงานนะครับในการ เจรจาเพื่อให้รักษาประโยชน์ภาครัฐให้มากที่สุดครับ ครับ
เนื่องจากว่า เราก็มีเวลากระชั้นนะครับต้องเรียน
แล้วเขาก็ปฏิเสธมานะครับว่าว่าทำไม่ ได้นะครับอันนี้เราเราต่อรองไปแล้วนะครับ อ๋อ ครับ
คือต้องเรียนนะครับว่าที่ทางภาครัฐได้เข้ามานะครับค่อนข้างช้าเนี่ยเนื่องจากว่าเราจะต้องให้สิทธิ์กับเอกชนในการไปต่อรองไปเจรจาซื้อก่อนนะครับ
เรามีนั่นเลยเป็นเรียกว่าเป็นเงื่อนไขเลยนะครับว่าถ้าเรื่องของสิทธิ์ต่างในกีฬามหากรรมต่างเนี่ย
เราจะไม่สามารถที่จะเข้าไปเจรจาต่อรองหรือไปซื้อนะจนกว่าภาคเอกชนจะไม่ไหว นะครับ
แล้วก็ได้เปิดให้เอกชนเนี่ยเจรจาแต่ว่าเมื่อเอกชนทำไม่สำเร็จนะครับก็คือยังไม่ได้บรรลุ เรื่องของข้อตกลงกันได้เนี่ย
ในในการที่จะเข้ามาช่วยเพื่อสร้างโอกาสนะครับเพราะว่าถ้าภาครัฐเข้ามาเนี่ยโอกาสในการดูก็คงไม่มีนะแต่ว่าถ้าเราลองดูนะครับ
ถ้าเราทำสำเร็จประชาชนพี่น้องประชาชนก็จะได้ดูฟุตบอลโลกนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามก็ต้องประหยัดงบประมาณภาครัฐให้มากที่สุดนะครับ

นะครับว่าต้องรอดูว่าทางอินฟรอนต์และกับทางสีต้านเนี่ยจะตอบกลับมา
ก็เชื่อว่าไม่น่าจะเกินพรุ่งนี้นะครับ
ครับ วันนี้ขอบพระคุณสำหรับข้อมูลแล้วก็ความคืบหน้านะครับท่านครับ
เดี๋ยวยังไงสอบถามกันเพิ่มเติมนะฮะพรุ่งนี้รอฟังข่าวครับ

รอคำตอบพรุ่งนี้ว่าเขาจะลดราคาหรือเปล่าคุณเจวรบัตร
แล้วก็ที่สำคัญที่ผมตั้งข้อสังเกตก็คือ
ถ้าเราบอกว่าเราเอามาเพื่อจะกระตุ้นให้มันเกิดการรับรู้

ผมเชื่อว่ามันใช่มันเป็นภารกิจของการกีฬาหรือว่าทุกหน่วยงานนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วคือเหลือเวลาอีกไม่ถึงสิบวันที่เรานั่งคุยตรงนี้
คือเราจะไปทำอะไรได้กับการกระตุ้นทั้งหมดนะครับ
ในเมื่อเรายังไม่รู้เลยว่ามันจะมาถ่ายทอดที่ช่องไหนอีกนะครับ

เพราะว่าเมื่อกี้ที่เรายังไม่ได้ถามกันต่อคือว่า
ภาคเอกชนที่จะเข้าไปร่วมในการถ่ายทอด
จะต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรอีกหรือเปล่า
ในเมื่อคุณซื้อมาเต็มจำนวนแล้วกับค่าลิขสิทธิ์ทั้งหมด
เพราะอันดับหนึ่งตอนนี้ของเราคือต้องไปซื้อมาให้ได้ก่อน

เขาบอกว่าการซื้อมาครั้งนี้หรือส่วนใหญ่เนี่ย
วงเงินในการกระตุ้นระบบเศรษฐกิจมาประมาณสี่หมื่นล้านบาท
แต่เหลือเวลาสิบวันเราจะกระตุ้นอะไรให้ได้เอาเงินกลับคืนมาจากการลงทุนพันกว่า
แล้วมาได้เงินคืนหลักหมื่นล้านมันไม่เหมือนกันนะครับ
มันเกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจจริงเพราะคนหลั่งไหลมาดู
แต่ฟุตบอลโลกผมว่ามันอาจจะไม่ใช่
อาจารย์ปีดาฮะถ้าถ้าจะไปดูกฎต่างที่มีอยู่ในส่วนของกสทชเนี่ย
มันมีช่องตรงไหนบ้างถ้าเกิดเราจะไม่ใช้ ถ้าไม่ใช้งบจากกสทช.
ล้านกกทไม่ต้องมาเป็นผู้ดำเนินการว่าจะไปซื้อได้ไม่ได้เนี่ย
ในช่วงสิบวันที่มีอยู่มันมีช่องไหนไหมที่จะให้เอกชนเขาเข้ามาจัดการตรงนี้ได้

ทีนี้เนี่ยถ้าเราไปดูอย่างที่ผมเรียนว่าปัญหามันอยู่ตรงไหนก็แก้ตรงนั้น
แต่โอเคการแก้กฎในระยะสั้นเนี่ยมันไปไม่ได้มันทำไม่ทันแน่
มันก็ควรจะต้องพิจารณาให้รอบครอบนะครับ
การดำเนินการอื่นใดนอกเหนือจากที่กำหนดไว้เนี่ยนะฮะ
ต้องได้รับอนุญาตจากคณะกรรมการก่อน
เป็นการชั่วคราวเพียงแต่ว่าจะต้องให้คณะกรรมการกสทชอนุมัติ
ซึ่งผมคิดว่าถ้าในในปัญหาระยะสั้นเฉพาะหน้าเนี่ย
แต่ส่วนว่าจะแก้ไขยังไงในระยะยาวต่อไป

ถ้าเอาระยะสั้นนะความจริงเนี่ยมันมีช่องอยู่
ครับ ก็คือให้คณะกรรมการกสทช เขาอนุมัติอ่าเขาอนุมัติ เขาอนุญาต ครับ ครับ

ครับ แต่แต่ถ้าเกิดในแง่ความเป็นจริงเนี่ยในเวลาสิบวัน
คุณเจวรปัตร ทันไหม ครับ
ถ้าจะมีเอกชนรายใดรายหนึ่งแล้วสมมุติเขาเขายกเว้นกฎนี้ให้
ไปซื้อมา ทำการตลาด หา โฆษณา โอ้ โห
คือถ้าเราย้อนไปยูโรล่าสุดอะ

แต่สุดท้ายภาพที่ออกมาเนี่ยมันโอ้โหมันก็จะแปลกตาเรามากนะ
ในเชิงของแบบเชิงของธุรกิจอุตสาหกรรมในการที่จะโอ้โหหากำไรคืนมา

เห็นด้วยครับคือมันก็กลับมาที่ตะกี้ที่คุณเจพูดถึงว่า
จริงมันมีขั้นตอนอีกมากมายหลังจากนี้มันไม่ใช่แค่ว่า

มันต้องไปดูอีกว่าแล้วช่องไหนถ่ายทอด
แล้วมันจะนำไปสู่รายได้หรือกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการตลาดยังไง
อีท่าไหนสปอนเซอร์ที่ไหนจะมาลงอะไรต่าง
มันมีขั้นตอนอีกเยอะมากซึ่งเรากังวลใจอยู่
แต่อันนี้ต้องเรียนก่อนว่าไอ้ที่กังวลนี่ไม่ได้แช่งนะฮะ

เพียงแต่ว่าถ้ามันไม่เริ่มหาทางแก้ไขเนี่ย

แล้วก็เราก็กังวลว่ากศชใช้วิธีการที่ผิดในการในการแก้ปัญหา
เพราะยังไงซะเดี๋ยวอีกสี่ปีข้างหน้า
ฟุตบอลโลกรอบสุดท้ายก็ต้องวนมาอยู่ดี ใช่ครับ
ซึ่งเป็นช่วงที่ใบอนุญาตประกอบกิจการโทรทัศน์ของช่องที่มีกันอยู่เนี่ย
ก็ยังอยู่นั่นแหละเขายังอยู่อีกเจ็ดแปดปีสำหรับใบอนุญาตที่มีอยู่ในขณะนี้
ถ้าไม่แก้ตอนนี้คราวหน้าก็เจอปัญหาอย่างนี้

แล้วก็ภาครัฐก็ไม่ต้องเข้าอยู่ในกลไกนี้

มันจะกลับมาอยู่ในจุดที่แต่ละชาติรับได้
แล้วก็มันก็ดำเนินหน้าของมันไป

ถ้าอย่างนี้เราถือว่าเราในกลุ่มของนักวิชาการที่
ออกมาคัดค้านตรงนี้เราถือว่าเราทำอะไรไม่ได้แล้ว
หรือว่าเราจะไปยื่นเรื่องอะไรเพิ่มเติม

แต่เดี๋ยวคงต้องไปหารือกันอีกทีหนึ่งว่า
เราสามารถทำอะไรอย่างอื่นหรือยื่นข้อเสนอ

เพิ่มได้ไหมแต่สิ่งที่ที่กังวลที่สุด
อย่างที่เรียนนะครับว่าโอเคตรงนี้มันจะจบยังไงก็

เราไม่อยากให้มันเกิดซ้ำหรือไม่อยากให้มัน

ซื้อไม่ได้จริงมีปัญหาจริง

ถ่ายทอดสดฟุตบอลโลกที่ซื้อลิขสิทธิ์มาจริง

ทำยังไงกัน สำหรับคอบอล

อาจารย์ก็หาดูได้ผมเชื่อว่าคุณภาคภูมิก็หาดูได้ เฮ้ย

อันนี้เราเรากำลังพูดถึงสตรีมมิ่งถูกกฎหมายด้วยนะครับ

ฟุตบอลโลกกับคนไทย มันจะแปลกๆ

เพื่อให้คนไทยได้ดูฟุตบอลโลกกับทีมชาติไทยเนี่ย

แล้วก็เป็นไปตามกฎเป็นไปตามหลักเกณฑ์วัตถุประสงค์ของกองทุน

ครึ่งครับ สวัสดีครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น

ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง